คุณผู้ชมอีกหนึ่งสถานที่ที่คึกคักมากช่วงปีใหม่

เพื่อที่จะเตรียมให้คนเนี่ยมาแลกเงินใช้คำนี้แล้วกันนะ
เอาของไปแลกเงินไปเที่ยวปีใหม่กันพาไปดูแต่ละที่กัน

สำหรับบรรยากาศสถานธนานุบาลเทศบาลนครยะลา
มีประชาชนไปใช้บริการทั้งจำนำแล้วก็ถ่ายถอน
รวมถึงส่งดอกกันอย่างต่อเนื่องนะคะ

เขาบอกไม่ต่ำกว่าวันละสามร้อยคนเลย

เพราะว่ายังไม่ได้มีเงินไปเอาไปเอาออกเดี๋ยวของขาดนะฮะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะนำทองรูปภัณฑ์
แหวนสร้อยคอแล้วก็สร้อยข้อมือไปจำนำ
เพราะว่าก็ได้เงินมากกว่าอย่างอื่นนะคะ

ผู้ช่วยผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลนครยะลาบอกว่า
สำรองเงินเอาไว้ ห้าสิบ ล้านบาท
จะได้เพียงพอกับประชาชนที่จะมาใช้บริการ
ส่วนกระทรวงมหาดไทยเองก็ใจดีค่ะ
อัตราดอกเบี้ยให้กับประชาชนที่ใช้บริการด้วย
เงินเริ่มต้น ห้าพัน บาทขึ้นไป
คิดดอกเบี้ยแค่ร้อยละเจ็ดสิบห้าสตางค์

ให้กับประชาชนทั่วประเทศเลยนะคะ ส่วนที่เลยเหมือนกันเลยค่ะ ครับ
ร้านทองแล้วก็สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเลย
มีประชาชนไปใช้บริการถอนและจำนำทับทรัพย์สิน
เพื่อนำไปฉลองปีใหม่อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งสถานธนานุบาลเมืองเลยนี่สำรองเงินเอาไว้เยอะกว่า
ที่ยาลาหน่อยนะสำรองไว้ แปดสิบห้า ล้านบาท
ส่วนร้านทองในเขตเทศบาลเมืองเลย
มีลูกค้าไปเลือกซื้อทองคำประเภทสร้อยแหวน

ส่วนใหญ่ซื้อไปใช้เองซื้อให้คู่รัก
แล้วก็นำไปเป็นของขวัญให้บุตรหลานรับขวัญอะไรแบบนี้
มีทั้งบรรยากาศการซื้อและบรรยากาศการเอาไปเข้า

ในช่วงที่ต้องใช้เงินกันนะครับ